ในวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ แต่ว่าในช่วงเชื่อมต่อที่ยังขาดไปอยู่ หนึ่ง กิโลเมตร ระหว่างสถานีเตาปูนกับสถานีบางซื่อของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย คาดนะครับว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงกลางปีหน้า เบื้องต้น
จัดรถเสริมมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการชั่วคราวก่อน จะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ติดตามได้จากคุณขวัญโมชาครับ
รถโดยสารปรับอากาศและรถไฟชานเมือง
จัดมาให้บริการประชาชนในช่วงเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง

กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
เพื่อตรวจสอบความพร้อมก่อนให้บริการ
ผู้บริหารกระทรวงคมนาคมได้ทดลองใช้บริการ
ก่อนจะเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ในวันที่หกสิงหาคมนี้
ทีมข่าวมีโอกาสได้ร่วมทดลองนั่งรถเมย์
ที่จะนำมาให้บริการรับส่งผู้โดยสาร
ในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วน

เริ่มต้นออกจากสถานีเตาปูน
ผ่านแยกประชาชื่นแยกสะพานสูง
เข้าสู่สถานีบางซื่อใช้เวลา เจ็ด นาที
ส่วนขากลับวิ่งอ้อมระยะทางยาวขึ้นห้ากิโลเมตร
เนื่องจากพื้นที่ถนนถูกบังคับใช้ทางเดียวหรือวันเวย์
ตามแนวเส้นทางจากสถานีบางซื่อ

แยกสะพานแดงแยกประชาชื่น
เข้าสู่สถานีเตาปูนใช้เวลา สิบห้า นาที
ส่วนช่วงเย็นจะวิ่งในเส้นทางเดิม หนึ่ง กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที

ที่จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางซ่อนไปยังบางซื่อ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า

และเพียงพอรองรับประชาชนที่มาใช้บริการ
แต่อาจจะต้องติดป้ายประชาสัมพันธ์
การใช้ระบบขนส่งเสริมให้มีขนาดใหญ่และชัดเจนมากขึ้น
รวมถึงเพิ่มเจ้าหน้าที่รองรับการบริการ ก็โดยภาพรวมนั้นในการทดลองในสถานการณ์ความเป็นจริงในวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ก็ให้ทางขสมก.แล้วก็ทางการรถไฟนั้นเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้ให้เรียบร้อยในการที่จะให้บริการประชา
สำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าที่ยังขาดการเชื่อมต่อ
อีก หนึ่ง กิโลเมตร รฟม.ระบุว่ายังอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนตามมาตรา สี่สิบสี่
คาดว่าจะสามารถลงนามเซ็นสัญญากับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ บี อี เอ็ม
เพื่อเดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแคและบางซื่อท่าพระได้ในช่วงปลายปีนี้
และจะเร่งรัดให้ดำเนินการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าในส่วนของ หนึ่ง กิโลเมตรก่อนภายใน หก เดือน
หรือภายในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากระยะเวลาที่จะต้องดำเนินการถึง หนึ่ง ปี
ถ้าเป็นไปตามปกติเนี่ยก็จะเดินได้ประมาณปลายปี หกสิบ นะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
ผมกำลังหา ข้อปฏิบัติว่าทำอย่างไรถึงจะให้เร็วกว่านั้น
หมายถึงว่าถ้าเราเจรจาในเรื่องหนึ่งกิโลได้ก่อนนะโดยมีกฎหมายรองรับว่าให้อำนาจเราทำได้
เราก็จะหาทาง ถ้าสามารถเจรจาหนึ่งยูโรได้ก่อน ผมคิดว่าก็จะเร็วขึ้นนะครับ
ก็จะลดระยะเวลาได้อีกประมาณหกเดือน การเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าทั้งสองเส้นทาง
อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยอีกหนึ่งปี แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า
เมื่อการดำเนินการเชื่อมต่อแล้วเสร็จ เชื่อว่าจะช่วยให้การเดินทางทำได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน